ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น

สด

สวัสดีคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับผม

เดี๋ยวก่อน มัน ไหลอะมันไหล
พี่ม้าทำไมวันนี้เรามาอยู่ที่นี่กันอะ
เดี๋ยวสิพูดรายการให้จบก่อนสิเช้า วันจันทร์ถึงวันถึง
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะก็แน่นอนค่ะหลัง
หลัง รายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะแล้วก็ส่วน วันศุกร์นี้ค่ะหลังเคารพธงชาติอ๋อ
หลังเคารพทงชาติหกโมงเย็นแน่นอนค่ะ
รีรันด้วย ตอนเที่ยงคืนครับผม
เรามี rerun ใครดูไม่ทันไปดูตอน rerun ได้เลย

โมงเช้าเก้าโมง เช้า มี เก้า โมงก็มีด้วยเหรอ

ทำไมเราต้องมา ที่นี่ วันนี้ทำไมเรามาอยู่ที่นี่อะ ก็นี่

นั่งอยู่บนอะไร ฟุตบอลโลกกันไง
นี่ไปฟุตบอลโลกอีกแล้ว

ถูก ต้อง ตอนนี้เนี่ยนะคะไปรษณียบัตรนั้นกำลังได้รับการคัดแยกเนี่ย
ใกล้จะถึงพีคสุดแล้ว
ครับ ตอนนี้เท่าที่ถึงวันนี้นี่คือ หกสิบสี่ ล้านฉบับนั้นคือที่ทาย ถูกมา ฮะ ฮะ

เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทราบกันว่า
ไปรษณียบัตรที่กว่าจะมาเป็นแบบว่ากองพะเนินขนาดนี้เนี่ยอ่า
ต้อง ผ่านกรรมวิธีอะไรกันบ้างได้อย่างไร
ก่อนหน้าพวกเราเมื่อวานนี้นะคะหน้าหนึ่งไทยรัฐนี่

เขาก็มา ใช่ แล้ว พวกเนี้ยใช่แล้วก็มีบิ๊กแอดมาด้วย ถูก ต้อง
พอมาแล้วเนี่ยนะก็มาร้องเพลงเขา เป็น Big Ass กับ Potato ใช่ไหม อะ
เขาร้องเพลงเพราะเต๋อก็กลัวน้อยหน้าก็เลยร้องเพลงให้ท่านผู้ชมชมด้วย
คือเพลงแมงมุมลาย จะร้อง ทำไม ไม่รู้ โอ้ย ร้องทำไมไป ร้อง ตอนเด็ก
เราอยู่ในโกดัง หนังสือพิมพ์ ไทยรัฐเลยนะคะ ต้องบอ กว่าใช่ของไทยรัฐนะคะ ใช่แล้วครับ
เอ่อสำรวจเส้นทางไปรษณียบัตรไทยรัฐกันสักนิดหน่อยดีไหม ได้เลยครับ
สิบล้านจะอยู่ที่ใคร เราต้องบอกอย่างนี้เลยโอ เค
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคุณผู้ชมคะ ก็ให้ทุกๆคนเนี่ย ครับ
ส่งใบสนียบัตรมานะคะ

หลังจากนั้นเนี่ยไปรษณียบัตรเขาก็จะ
รวบรวมทุกเรื่องราวเนี่ยนะคะ
เอาไว้นะทั้งหมด

เข้ามายังสำนักหนังสือพิมพ์

และแต่ละถุงจะ

ฉบับเนี่ยเท่ากับกิโล หนึ่ง คิดดู ว่าละร้อย หนึ่งกิโลในหนึ่งถุง

มากองเอาไว้นะเป็นส่วน

แล้วเรา ก็จะทยอยเปิดถุงค่อยเปิด
นำใบศนียบัตรเนี่ยเรียงใส่กระบะ
เพื่อที่จะรอการคัดแยก อ่านะครับผม
แยกไปรษณียบัตรที่หนึ่งทายถูก
ถูกต้อง กับอันที่ทายผิดออกจากกัน
คือใช้เวลาสิบวันเลยนะคะ
แล้วก็ใช้คนวันละ สองพัน คนคุณพระช่วย
สองพัน คน และที่สำคัญคือเราก็จะมีน้องๆนะครับผม ค่ะ
นี่ไง นี่ครับมาทำพาร์ทไทม์กัน
หนูมาจากไหนลูก อะ อาสาสมัครเหรอ สันติ

สันติราชโรงเรียนสันติราช โรงเรียนสันติราษฎร์
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมใกล้ๆนะครับผมนะครับ

สิบวันแล้วเป็นไงบ้างรวยยัง
อยากรู้รางวัลไหม อยากครับ อยากซิ
ไปรางวัลที่สามก่อนไหมไปรางวัลที่สามก่อน
ได้เลย ต้องบอกว่ารางวัลที่สามเนี่ยเงินสดหนึ่งแสนหนึ่งร้อยรางวัลหนึ่งคนอย่างเงี้ยนะหนึ่งรางวัลอย่างเงี้ยนะฮะ
ถ้ารางวัลที่สามก็ได้หนึ่งแสนบาท ส่วนรางวัลที่สองเป็นเงินสดหนึ่งล้านบาทสิบรางวัล
โห ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง สิบล้านบาท และรางวัลที่หนึ่ง มีอันเดียว สิบล้าน
คือไปรษณียบัตรที่ท่านเห็นทั้งหมดเนี่ยมีคนหนึ่งจะได้สิบล้านคน เดียว ถูก

งจี้แองจี้มันส่งมากี่บาท

ใบไม่ได้หรอกนี่อยู่ใต้นี่แล้วแหละของแกเอียงจี้

ของแองจี้สองร้อยใบ เตรียมชาปนกิจด้านล่างได้ เลย เออ นี่
เสือกนำโชคเอานกมาอยู่บนหัวนกไงนก
แองจี้นกแต่วันนี้แหละ
โอเคนก นกรางวัลด้วยแต่ว่าเดี๋ยวก่อน
ต้องบอกว่าเราจะจับรางวัลกันจริงๆในวันที่สามเดือน
สิงหา คม สิงหาครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
นะครับ ผม นี่มันมีรางวัลยิบย่อยใช่ไหมเหมียว รอลุ้น มี

เพียบเลย รางวัลยิบย่อยของเรานะครับผม
ก็จะมีนะฮะรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับผม

รวมมูลค่าก็ล้านแปดพันบาทครับ
รางวัลที่สองเป็นบัตรกำนันที่เดอะมอลล์สามสิบรางวัลนะฮะ
รางวัลละห้าหมื่น บาท รวม ล้านห้า รางวัลละ ห้าหมื่น บาท นั่น
ขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว สามสิบ ห้า เครื่อง เครื่องละ สี่หมื่น นี่
ก็ รวมไปล้านสามกว่าเออ
ทั้งหมดมีทั้งหมดเก้า เก้าหรือ

จำนวน ยี่สิบสี่ รางวัล มีบ้านด้วยนะ

หนึ่งล้านเจ็ด เอาแล้วเอาแล้ว พอแล้วน้ำไม่ท่วมนะ

ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่
แต่ก่อนที่จะไปพักกันเดี๋ยวไปให้เจอความน่ารัก

อาชีพกับน้องเบลเหรอ เมียเขาเหรอ เฮ้ยอยากรู้ เออแลก เมียเขา แลก
อาชีพกันจะเป็นยังไงนะฮะ ไปดูกันเลยค่ะ

คนอร์ส่งไวรัลวิดีโอ Life Swap จากดิจิทัลแคมเปญ
อาหารคือหลักฐานของความรัก

เนื้อหาหลักของปีนี้เน้นเรื่องราวความสำคัญ
ที่ถูกหลงลืมไปของการเป็นภรรยาและแม่
ผ่านไวรัลวิดีโอ Life Swap

หาซื้อวัตถุดิบเตรียมอาหารทำกับข้าว
เพื่อเข้าใจความรักของภรรยาและแม่
ที่ส่งผ่านอาหารทุกมื้อสำหรับสมาชิกทุกคนในครอบครัว
ว่าแต่ละขั้นตอนนั้นเหนื่อยแค่ไหน
และน้องชูใจลูกสาวสุดน่ารักในบทบาทแม่บ้านตัวน้อย
แนะนำให้ไปชมกันแบบเต็มๆได้ที่
คนอร์ไทยแลนด์
ก่อนมันมาเป็นก้อนเลยข้างหลังอะ แสดงว่าเขาเกลียดพี่ม้า เอ้ยอีนี่อะมา
ดูข่าวนี้ดีกว่าน่า สนใจ มากๆเลยทีเดียว ข่าวใครครับ
กลับมากุ๊กกิ๊กกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะกอล์ฟพิชยะ กับขวัญอุสามณี โอ้
ไปหนุนรักทำบุญกันจ้า

เจอชาวเนี่ยยังไม่ได้ก้าวขาต่อไปเลย

เขาบอกเขาไปทำบุญมาสามวัดใหญ่เลยนะ

ยเหรอ ไม่เคยเหมือนกัน อ่านไป

ของพี่ม้ามีแต่เสริมหมอนหนุนรัก
ตรงนี้ก็กำลังดีนะครับ
ได้อยู่นะ โพซิชั่นได้ อ้าว

บอกงี้นะเป็นการ return ครั้งใหม่นะ
ซึ่งเป็นการออกสื่ออย่างชนิดว่าหวานมากๆเลยทีเดียว

ควงกันไปทำบุญกันแค่สองคนเองนะ

เขายัง ยังไม่ดี

เลยต้องไปถามนี่ไงว่าไปทำบุญ วันพระกับขวัญมาหรือ
ก๊อฟก็เลยตอบว่าครับใช่ไหมล่ะ

ก็คือชวนกันไปพอดีวันนั้นเป็นวันพระ
ไงก็ ชวนไปทั้งหมดสามวัดเลยไปทัวร์วัดกันครับ
แล้วก็ไปเวียนเทียนตามปกติอะค่ะ

บอกเงี้ย ไม่ได้มี อะไร ก็เห็นได้ตามอินสตาแกรมของน้องทั้งคู่
เห็นบอกเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล อ่าก๊อฟ บอกอ๋อ นี่หน่อยครับ ใคร อ๋อใช่ อ่าฮะ น้องก๊อฟ

น้องขวัญก็ต้องไปดูแลคุณนะสิอ๋อดูแลนี่หน่อยครับตามธรรมดา ของพี่นี่หวานชื่นของหนูเลยได้ป่ะ
ได้เดี๋ยวจะบอกก่อนดูแลเช้าถึงเย็น
ธรรมดา ขวัญไม่ถ่ายละคร ธรรมดา เรากลางคืนไม่ต้องดูแลดูแลเช้าถึงเย็น ไผ่วันพลอยที่มีลายหลุดแล้วไผ่
ไปทางน้องดิวค่ะนะฮะ อันนี้เป็นไทยรัฐออนไลน์นะคะ น้องดิวเผยสัมพันธ์กับ ฮะ
ไผ่วันเพราะยังปกติ แต่ยอมรับว่าช็อก เพราะอีกฝ่ายสารภาพว่า
ถามว่ารู้สึกอย่างไรบ้างตกลงมันคืออะไร

ก็รู้สึกนะเพราะสิ่งที่รู้เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกเสียใจ

ไม่มีแล้วไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไรแล้วแล้วขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะ

เราติดใจสงสัยตรงที่คุณไผ่เนี่ยลงอินสตาแกรมที่พาน้องเดียไปร้านชาแนลใช่ไหมฮะฮะ
ว่า ว่าพอทะเลาะกันแล้วเนี่ยไปชาแนลอย่างนี้จริงเหรอ?
เรื่องไปร้านชาแนลจริงแล้วที่ชาแนลทุกคนอาจจะเป็นมองว่าเป็นเรื่องใหญ่
แต่จริงๆดิวสั่งเสื้อดิวเอาไว้แล้วไม่ได้ให้เขา ซื้อให้ อ๋อ

เสียงดังเพราะไม่เชื่อไงพี่เหมียว อ้าว
คุณเวลาคุณทะเลาะกับแฟนแล้วง้อแฟนคุณซื้ออะไร?
ผมเหรอ ผมซื้ออาหารให้เพราะแฟนผมชอบกินอาหาร อ่า

หมูเขาเรียกเด็กเด็กอ้วนเลี้ยงอาหารพาไปกินอาหารดีๆแกหายโกรธ

จริงเหรอ โอเค จริง ดีกว่านี่ไหม
เคยมีคนมาแอบแบบว่าขอขอความรักฉัน
แล้วซื้อปลาเค็มมาให้

พี่ม้าไปคบกับร้านเอ่อเจ้าพ่อร้านข้าวต้มหรือเปล่าพี่ น้องมน
องมน เสียหนองมน นี่นี่ เหรอ เขา เขา

เธอ ฉันขอนิดนึง

คือน้องดิวเขาก็ได้รับการถามว่า

เพราะว่าดิวเพราะเรื่องเงินใช่ไหม

ต่อให้ไม่มีเรื่องนี้ทุกคนก็มองดิวอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่เรื่องที่ออกมาพูดแบบนี้นะก็ขอบคุณนะที่เป็นห่วง นะ ค่ะ
ถึงเรื่องการซื้อของให้เนี่ยมีโอกาสก็ซื้อให้กันอยู่แล้ว
ดิวก็ซื้อให้พี่ไผ่ไม่ใช่ เขาซื้อให้ดิวฝ่ายเดียวโอเค
แล้วดิวก็มีอาชีพทำงานหนัก

ถ้าจะคบกันที่เงินเนี่ยไม่รับงานดีกว่าไหม
ตอนนี้มีละครสี่เรื่องและซีรีส์หนึ่งเรื่อง

พี่ม้าช่วยโกยขึ้นมาเรื่อยๆโกยขึ้นมาเรื่อยๆด้วย

ไม่ต้องห่วง พี่ม้าแกนั่งโกยไปเรื่อย ๆ แล้วตอนนี้ นะครับผม และแน่นอนนะ โอ้โห โอ้ ยไหวไหมอะ

มานะมาถึงช่วงพี่เช้ามาอัปเดตความเคลื่อนไหว
ระดับโลก กรุงเทพอิตาลีครับ
ซึ่งหลังจากเดินทางมาอย่างยาวนานถึง สี่สิบห้า วันนะฮะ
ตอนนี้คาราวานของเราได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทาง
สุดทางของเส้นทางสายไหมกรุงเวนิสประเทศอิตาลี
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับการเดินทางในช่วงทวีปยุโรป

จากนั้นเข้าสู่โรมาเนีย ฮังการี สโลวาเกีย
สาธารณรัฐเช็ก ออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมนี
และจบการเดินทางที่กรุงเวนิสประเทศอิตาลี
ขึ้นไปทดสอบสมรรถนะแกร่งบนเขากรอสกล็อกเนอร์

เส้นทางในฝันสุดท้าทายของคนที่รักการขับขี่จากทั่วโลก
คาราวานนะคะขับลัดเลาะผ่านเทือกเขาแอลป์

และทางโค้งคดเคี้ยวตลอดเส้นทาง
และกำลังแรงบิดสูงสุดในรอบกว้างของเครื่องยนต์

ผ่านทุกโค้งของกรอสล็อกเนอร์ได้อย่างเหนือชั้น

ในช่วงท้ายของการเดินทางคาราวานยังได้สัมผัสกับร่องรอย
ทางอารยธรรมอันเก่าแก่ของยุโรปนะคะ
อาทิเมืองเก่าพรอบดิฟนะคะซึ่งอยู่ใน ประเทศบัลแกเรีย
ปราสาทบรานนะหรือว่าปราสาทแดกคูรา
ที่ได้รับการยกย่องว่าสวยงามที่สุดในโรมาเนีย
ชมความงามของเมืองลินส์นะฮะ
ซึ่งเป็นเมืองเก่าที่สร้างมาตั้งแต่สมัย สองพัน ปีก่อนคริสตกาล
ความงามของยุคสำริดนะที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
แล้วก็ส่งท้ายที่มหาวิหารแซงมาโก้นะคะ
ซึ่งเป็นโบสถ์สำคัญแห่งเมืองเวนิสกันเลย

กับวงการทดสอบสมรรถนะรถยนต์ในเมืองไทย

ต้องฝ่าฟันเส้นทางสุดฮารุโหดทุกรูปแบบ
ซึ่งคาราวานไฮลักซ์รีโวได้พิสูจน์ให้เห็นถึงสมรรถนะแกร่งระดับโลก
ผ่านมาได้ทุกอุปสรรคจนจบเส้นทางสายไหม
ระยะทางรวมถึง สองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร

โดยงานนี้คุณวุฒิกรสุริยะฉันนานนท์นะคะ
ได้ร่วมเดินทางในคารวาลประวัติศาสตร์ครั้งนี้
และมีคณะผู้บริหารสื่อสื่อมวลชนจากไทย
ได้เดินทางไปต้อนรับและร่วมฉลองความสำเร็จ

ใช่แล้วนะครับผมส่วนคุณผู้ชมนะอยากติดตามภาพบรรยากาศ
ความประทับใจนะครับตลอดการเดินทางของ
กรุงเทพอิตาลีได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ
หรือเข้าไปที่ Facebook Fanpage ก็ได้

มีอะไรฮะจริงเหรอ เราจะมีศิลปิน มาที่นี่กันเลยทีเดียวทุกๆวันมีมาทุกวัน

กับข่าวใส่ไข่สักครู่ครับ แป้งไม่ใช่แมลง
สนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใคร
จะตามทัน ใครมา นี่ไงพี่ซิโก้สวัสดีครับโอ้โห ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีชาว

ถือว่าเป็นเทพบุตรลูกหนังตอนนี้เลยพี่ซิโก้ของเรา
ให้น้องๆให้น้องๆให้น้องๆดีกว่าเมสซี่เจ
แล้วนะครับ เอ่อวันนี้แหละ วันนี้มันไม่ทันแล้วใช่ไหม เอามา เออไม่โอ้ไม่มีตาประทับไม่ได้ มาเป็นสักขีพยานครับ แล้วส่งมาบ้างไหมคะ ไม่ทัน แล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว นะครับผม ไม่ได้ แล้วพอเห็นไปรษณียบัตรนี้
รู้สึกดีใจที่คนรักฟุตบอล
แต่ไม่ได้ดีใจว่าเล่นการพนันนะ นะ อ่า

เสี่ยงโชคเสี่ยงโชค นะ เป็นการเสี่ยงโชคเป็นการลุ้นเป็นการ เสี่ยงโชค
ตัวคุณซิโก้เองตอนที่ดูบอลยูโรคราวนี้เนี่ย

ชอบสไตล์เราชอบสไตล์ ชอบวิธีการเล่น อ่าฮะ อ่า
แต่พอมาเป็นโค้ชเนี่ยเราต้องดูแท็กติกทุกทีมครับ

แต่รู้สึกตัวเยอรมันปีนี้มันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเปี้ยเท่าไหร่พี่โก้ ไม่ไม่ไม่ร้อย

คืออย่างนี้ เวลาเขาแข่งขันในลีกใช่ไหม
มันก็จะมีกรอบมีล้ามีบาดเจ็บใช่ไหมครับ

Full เขาเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไปนะ
บางประเทศนะมันก็ไม่แน่เสมอไป

ใช้ชีวิตเป็นเรื่องฟุตบอลนี้มากี่ปี

นะครับบอลโลก นะครับ วันที่หนึ่งกัน บอลโลกสิบสองทีมเอเชีย
ยานี้นะครับ นะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวที่กาตาร์นะครับ ครับ ผม
วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาเนี่ยเราเดินทางไปเก็บตัวที่กาตาร์

แมตช์แรกกับซาอุ นี่แมตช์แรก ลึกๆ โอเค มั่นใจไหมครับพี่โก้
ก็มั่นใจสิ ถ้าโค้ชไม่มั่นใจแล้ว นักเตะ มั่นใจนะ มั่นใจนะ ต้องถาม ก่อน
แต่พอมีแฟนเป็นแม่เม ย์พิจารณาแล้วเนี่ย แมสซี่เจ ของเราเนี่ย ยังแข็ง แข็งไหมเตะได้ไหม เป็นไร ฮะ เป็นไรอะโอ้ยใคร อ๋อเมสซี่เจใช่ไหม แมสซี่เจ ค่ะ เห็นบอกไม่สบาย เข่าอ่อนมันไม่รู้ ในในไอจีเมย์เขาลงบอกว่าไม่ สบาย ไม่ สบายไม่ ไม่ไปหา หมอทำไมพี่ เป็นไรเป็นไร โอ้ย คนก็พูดกันไป เป็นสีสันเป็นสีสันเป็น สีสัน ไม่น้องๆเชื่อว่า เห รอ

ไม่ได้พี่ เหมียวคือ คือต้อง ต้อง ต้องบอกงี้ว่าเออเห็นไหม ห้ามไม่ได้หรอก ไวคึก มีได้ ใช่ไหม

เป็นไร เดี๋ยวเราจะจับตาดู ว่ามันจะไปได้อีกสักกี่น้ำ จับตาดูอันนี้ขอบคุณคุณซิโก้ เดี๋ยวฝากผลงานกำลังจะมีผลงานที่ไทยรัฐทีวีเร็วๆนี้ ได้ครับ ได้ครับ ขอบคุณมากนะ แน่
เร็วๆนี้นะครับ รายการรายการ พี่โก้จะมีเหรอ
เอาล่ะเดี๋ยวติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีแล้วกันนะฮะ วันนี้ขอบคุณพี่จิโก้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ
ไวมากเลย ลาลาท่านผู้ชมนะคะลาพร้อมๆกันเลย